กระเพื่อมไปไกลเลยโดยเฉพาะคนที่มีลูก
แล้วก็ลูกเรียนอยู่ตามโรงเรียนต่าง
เพราะว่าเราต้องฝากท้องของลูกเราเนี่ยนะคะ
ไปไว้กับอาหารของโรงเรียน

เพราะว่าในโซเชียลมีเดีย
เขามีการแชร์อาหารกลางวันของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จังหวัดสุราธานีย้ำว่าเป็นอาหารของเด็กเล็กนะคะ
อาหารนี้เป็นขนมจีนน้ำปลา
ฟังไม่ผิดนะไม่ใช่ขนมจีนน้ำยานะ

เขาคิดว่าเด็กทานเผ็ดไม่ได้หรือเปล่า
เป็นอาหารเด็กซอสเด็กอะไรประมาณนั้น
เขาบอกว่าคือมันไม่มีคุณค่าทางอาหาร
แต่ว่าแถมแตงกวามาหนึ่งลูกนะ

หน้าตาหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ
อาหารกลางวันของเด็กโรงเรียนนี้ดูในภาพก่อนค่ะ
ใช่ไหม กินกับน้ำปลาลูก ทำไมเด็กไม่พูดเลยวะวันนี้ ไหนอะ คนไหนอะ ลูกกินข้าวกันไหมลูก กินน้ำกินข้าวได้ลูก ฮะน้ำปลา ลอยไหม ลอยไหม
เขาถามเด็กไงว่ากินนมจีนกับไร่นี่

โภชนาการครบไหมเด็กเขาไม่ทราบ
คือเด็กเราก็ทานไอ้ขนมจีนน้ำปลาเราก็ทาน
น้องรู้สึกว่าอิ่มท้องก็คืออิ่ม
แต่ว่าโภชนาการคุณค่าทางอาหารคือมันไม่ได้ไงคะ
ใช่ค่ะผู้ปกครองเป็นห่วงคุณครูก็เป็นห่วง

ในเพจสุราธานี
เป็นการเอาภาพอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน
โรงเรียนบ้านท่าใหม่อำเภอท่าชนะ
ระบุว่าเป็นขนมจีนคลุกน้ำปลา
อยู่ในถาดหลุมถาดของเด็กนักเรียน
บางคนก็มีน้ำราดคล้ายขนมจีนน้ำยาอยู่เหมือนกัน
และก็มีแตงกวาหนึ่งถึงสองชิ้นบอกได้แค่นั้นเองนะคะ
แล้วก็ข้อความระบุว่า สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ขนมจีนกับน้ำปลาคืออาหารกลางวันของเด็ก

เขาบอกว่าเด็กโตไม่ต่างกันนะ
ได้รับประทานข้าวกับน้ำแกงหมูสับ

ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
ก็มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่ง
ต่อจากเพจของสุราธานีบอก

รวมตัวขับไล่ผอโรงเรียน สามสิบ พฤษภาคม
พอขับไล่ไปหนึ่งวัน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม

ก็เลยออกมาเป็นสภาพขนมจีนน้ำปลานะคะ
กระทั่งผู้ปกครองเอาเรื่องนี้ไปร้อง
ต่อศูนย์ดำรงธรรมเลยเรื่องนี้ถึง
พลเอกประยุทธ์ศูนย์นำรงธรรม

เป็นยังไงมายังไงทำไมกินได้แค่นี้นะคะ
และล่าสุด หนึ่ง มิถุนายนสำนักงานเขต

เขตสองมีคำสั่งแล้วนะคะก็คือการย้ายผอ.
ชื่อว่านายสมชาวสุธิเชน
พร้อมตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมา
แล้วทีนี้หลังจากที่ย้ายวันที่หนึ่งมิถุนายนใช่ไหมคะ
เพจชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตสุราธานี
โพสต์ภาพอาหารกลางวันของโรงเรียนเดิมเลย
บอกอยากจะให้คุณผู้ชมดูดูแล้วมันขัดจากภาพนี้

ผู้ปกครองบอกเห็นแล้วชื่นใจมากขึ้น
มีความหวังกับมากขึ้นกับอาหาร
เพราะมีทั้งต้มจับฉายผักรวม

แกงจืดใส่ลูกชิ้นใส่ปูอัดใส่หมูสับ
มีแครอทและผักกาดขาวด้วย

มีขนมหวานด้วยนะให้เด็กได้รับประทาน

ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ผู้ปกครองไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะดีใจ
แล้วก็ยินดีกับเด็กกับลูกของตัวเอง
ได้กินอาหารกลางวันที่มีความเหมาะสม

อีกหนึ่งอย่างบอกติดตามด้วยนะจ๊ะ
พอคนที่ย้ายออกไปเนี่ยสรุปไปอยู่โรงเรียนไหน

นั่นสิผู้ปกครองฝากถามไปด้วย
อย่าลืมแชร์เรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ

ถ้าจะผิดจริงก็เอาเรื่องให้มันถึงที่สุดแล้วกันนะ